ส่วนเรื่องอากาศร้อนนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ลบบุรีเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิร้อนจัดมาก

สาววัยสามสิบห้าคนหนึ่งบอกบ่นโอ้โหร้อนมาก
ร้อนจนต้องอาบน้ำสิบรอบคุณผู้ชม
อาบเท่าไหร่เออในวันเดียวแต่อาบเท่าไหร่ก็ไม่หายร้อนสักทีนะคะ
สุดท้ายปรากฏว่าพบเป็นศพเสียชีวิต
คิดว่าน่าจะเป็นฮีสโตรกนะคะ

นี่นี่คือคนที่เป็นแม่นะคะนางตุ๊กตาชัยโยอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ร้องไห้คร่ำครัวนะทันทีที่เห็นร่างของนางสาวอนัญญาชัยโย
ลูกสาววัยสามสิบห้าปีนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แม่เอาแต่พูดซ้ำว่าแม่ไม่เหลือใครแล้ว
ญาติก็ต้องเนี่ยค่ะคอยลูบหลังลูบไหล่กอดปลอบใจกันไปนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด ในตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะแม่บอกว่า
เมื่อเช้าพยายามปลุกลูกเรียกเท่าไหร่ลูกก็ไม่ตอบไม่ขานรับ
พอชะโงกหน้าดูที่หน้าต่างค่ะเห็นว่าพัดลมเปิดอยู่
เลยตัดสินใจงัดห้องเข้าไปเห็นว่าลูกลงมานอนอยู่ที่พื้น
สภาพคือสวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้น
ตำรวจสภเมืองลบบุรีแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลอนันทมหิดลนะคะ
ได้รับแจ้งก็เลยรีบมาตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นก็คือ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใด
แล้วก็สันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้วค่ะ
ถามนายเฉลิมชัยโยผู้เป็นพ่อนะคะก็บอกว่า
ลูกสาวเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลบบุรี
ปกติก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรค่ะเป็นแค่ภูมิแพ้
แต่เมื่อวานจำได้ว่าลูกบ่นว่าร้อนร้อนมาก
เพราะว่าอากาศเนี่ยมันพุ่งทะลุไป สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ

เมื่อเช้าเห็นลูกสาวยังไม่ตื่นก็นึกว่าเออมันคงเป็นวันหยุดแหละ
อยากจะนอนตื่นสายก็ปล่อยให้ลูกนอนไป
โดยไม่คิดว่าลูกเสียชีวิตแล้วค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโรคลมแดดหรือว่าฮีสโตรกนะคะ
ก็คืออากาศมันร้อนจัดแล้วก็อาจจะขาดน้ำด้วยค่ะ
ล่าสุดมีการส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลแล้วนะคะ
แล้วก็มอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วย

แต่ว่าห้วยขมิ้นหนองแคร์สระบุรีฝนตกลมแรงนะครับ
อำเภอพระพรมอายุทยาก็ฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
นะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วย